หลังจากมีการเปิดรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตและสอสอบัญชีรายชื่อ
รวมถึงพักการเมืองส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้ว
ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้คือวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
ในเขตนอกเขตและเป็นวันลงคะแนนณที่เลือกตั้งกลาง
สำหรับคนพิการทุกผลภาพหรือผู้สูงอายุด้วยครับ
หลังจากนั้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็จะเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป
โดยหลังเลือกตั้งกกตจะต้องพิจารณาให้ใบเหลืองใบแดงใบส้ม
หรืออาจจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่และจะทยอยประกาศรับรองผลเลือกตั้ง
โดยกกตต้องประกาศรับรองผลเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต
มีจำนวนไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
และต้องไม่ช้ากว่า หกสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง
หรือไม่ช้ากว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ
หลังจากได้สอสอครบแล้วภายใน สิบห้า วันนะครับ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการทางรัฐสภา
ก็คือเลือกประธานสภา เลือกนายก
และหลังจากนั้นก็จะมีรัฐบาลชุดใหม่เกิดขึ้น
คาดว่าไม่เกินปลายเดือนกรกฎาคมหรืออย่างช้าที่สุด

ก็น่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่หลังเลือกตั้งกันแล้วล่ะครับ